วัย หกสิบเอ็ด ปี เป็นวินมอเตอร์ไซค์รับจ้าง
ใจดีมากเลยครับเก็บกระเป๋าสตางค์ได้
ภายในมีเงิน สามหมื่นสี่พัน บาท

วันก่อนนี่มีการโพสต์ตามหาตัวกัน

ชาวเน็ตก็แห่ชื่นชมกันอย่างมากเลยนะครับ หลังจาก สุดยอด

ว่าวินจักรยานยนต์คนหนึ่งนะครับ

มีเงินอยู่ สามหมื่นสี่พัน บาทส่งคืนเจ้าของ

แล้วก็คุณออฟได้ไปโพสต์ขอบคุณ

ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ครับตามหาคุณลุง

ว่าเอ๊ะคุณลุงวินจักรยานยนต์สามแยกไฟแดง

จังหวัดนครนายกก็ไปเจอตัวฮะ

แล้วก็เล่าเหตุการณ์ทั้งหมดให้ฟังแล้วครับ
ฟังเสียงคุณลุงพลเมืองดีกันหน่อยครับ

คุณลุงสำริดมูลผลครับ

ต่อครับ ผมก็เดินไปก็ไปไขเบาะโยนใส่เบาะแล้วใต้เบาะเลย
พอสายๆผมก็ได้ดู ตีห้าครึ่งออกจากบ้านมาถึงวินนี้
คนก็เดินออกกำลังกายเดินไปเดินมา
เดินมาเที่ยงนี้เห็นแล้วกระเป๋าแต่จะไม่รู้ว่ากระเป๋า
จะเดินกลับไปเอ๊ะมันกระเป๋าอะไรก็
เดินกลับมาดูอ่าใช่กระเป๋ากระเป๋า
แล้วก็ พอสายสายสาย
ว่าทำยังไงจะเอากระเป๋านี้คืนของได้
แต่ผมไม่ดูนะเงินมีไม่มีผมไม่รู้นะ
แล้วก็พอประมาณ

เขามีนี่พอดีเห็นบัตรประชาชนเขามี
ก็เขียนหนังสือส่งไปส่งให้เขา วันศุกร์
ผมเจอวันศุกร์ตอนประมาณรุ่มหกโมง
แต่ผมส่งวันศุกร์ตอนประมาณสี่โมง สามสี่โมงเช้า
แล้วพอสักประมาณ สามสี่โมงเช้าเนี่ย

โทรมาผมก็บอกว่า ครับผมเจอของคุณเนี่ยมาเอาเถอะอยู่

ครบครับมาเอาเลยอยู่ครบทั้งหมด

ไม่เคยมีความคิดที่จะอยากได้ของของคนอื่นเป็นของตัวเอง
และไม่รู้ว่าจะเอาของคนอื่นมาทำไม

ยิ่งเราเอาของคนอื่นมา เราจะยิ่งจนลง

และได้ยึดคำสอนของพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่สั่งสอนสืบต่อกันมา

เขาบอกแบบนี้ฮะที่ผ่านมาเนี่ยก็ช่วยเหลือคนยากไร้มาตลอด
ขอเพียงให้พูดความจริงไม่โกหก
หากไม่มีเงินก็ยินดีที่จะบริการไปส่งให้ฟรีไม่คิดเงิน
หากช่วยเหลืออะไรใครได้ก็จะยินดีช่วยเหลือ
ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าบริเวณใกล้เคียงนะครับแล้วก็เพื่อนร่วมวินก็ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า
ประกาศชื่ออีกครั้งหนึ่งคุณสำริดมูลผลวัย หกสิบเอ็ด ปี
ประจำการอยู่ที่วินมอเตอร์ไซค์นะครับ
อำเภอองครักษ์จังหวัดนครนายกอยู่ช่วงสามแยกไฟแดงองครักษ์พอดิบพอดี

ใช่จะบอกว่าเรื่องแบบนี้เราต้องมีพิธีนี้เกิดขึ้นนะคะต้องปรบมือให้คนดีจริง ๆ นะคะ ครับ